สวัสดีค่ะอะสำหรับละครเรื่องนี้จันจิเล่นเป็นใครยังไงอะคะ เป็นเป็นเอ่
คุณหมอนลินหรือว่าคุณหมอบัวค่ะในเรื่องค่ะ
ก็จะเป็นเพื่อนกับแทนคุณแล้วก็สุริยนต์ซึ่งแสดงโดยพี่แม็กกับเค้กใช่ไหมคะ
แล้วก็จันจิก็เล่นเป็นแฟนกับสุริยนต์ก็คือเค้กด้วยค่ะในเรื่อง
ก็เป็นตัวที่ช่วยเหลือทั้งสองคนนะคะ ให้อยู่กับร่องกับรอยค่ะ
อืม ช่วยอยู่กับเราตลอดเป็นยัง ไงบทบทมันไกลตัวจันจิไหมคะ ใช่
ความเป็นหมอเหรอคะ ไกลตัวจริงๆมากเลยค่ะแต่ว่าจริงๆก็ได้เรียนแบบ อืม
ซึ่งก็มาทราบว่าหมอไม่จำเป็นต้องนิ่งวิชาการจ๋าขนาด
เพราะว่ามีหมอแซบเยอะมากอะไรเงี้ย
เราก็เลยจะเป็น หมอสนุกสนานหมอแซ่บ
แล้วเรื่องนี้เราต้องไปบุกป่าฝ่าดงกับเขาไหม
ไม่น้อยมากเลยค่ะแต่ก็มีค่ะ
แต่ว่ารู้สึกว่า part ของจิไม่หนักเท่าคนอื่น
จิก็รู้สึก สนุกสนานกับการที่ ได้ไป ได้ไปต่างจังหวัด
ได้ไปป่าไปเที่ยวที่ต่างๆค่ะ
หยิกไม่รู้สึก ว่าต้องไปถ่ายละครอะไรเลยรู้สึกสนุกค่ะ อืม
แต่ว่า ละครเรื่องนี้ถือว่าเหมือนไม่ได้ไปไปทำงานเหมือนไปไปเล่น
ใช่เหมือนไปเที่ยวเป็นเป็น แซ่ อืม
ไม่หรอกจริงๆอะแค่รู้สึกว่าแต่ละคนน่ะเหมือน
ถ้าเราไม่ไปคุยไปพูดเล่นคุยสนุกกับเขา
นิทสนมกันขนาดนั้นแล้วบรรยากาศ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
มันอาจจะเหนื่อยมากเราก็เลย จะสนุกเล่นสนุกกับคนในกองค่ะ
แต่พอถึงเวลาถ่ายเราก็โอเคเต็มที่
การบ้านของเรามา แล้วก็มาเจอผู้กำกับมาเลย โอเคค่ะ มันเลยสามารถไป
ต่อได้เรื่อยๆแล้วตัวละครของนลินไม่ใช่ตัวละครที่ซับซ้อน
เป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงใจมันเลยสามารถเล่นได้โดยที่แบบไม่ต้องอะไรมากค่ะ
ก็ตามครูหลีเจินเขา brief มาเลยแต่ละแต่ละ part นะคะ
แล้วเล่นเล่นแสดงว่าก็คือเล่นง่ายไม่ได้แบบเหนื่อยอะไรไม่ต้องแบบหนัก
มันจะมีหนักใน part ของการทำแผล การเป็นหมอ การพูดวิชาการนิดหน่อย
ซึ่งมันก็ใช้ในการใช้ภาพตัดต่ออะค่ะเพราะมันต้องมีเย็บแผลอะไรอย่างงี้ด้วย
เจก็ต้องเปิด YouTube ดู เพราะว่าไม่ได้มีโอกาสได้ไปเจอ เอ่อคุณหมอจริง ๆ ก็เลย
ก็เลยต้องต้องดู YouTube แทนเพราะว่านัดหมอแล้วว่าไม่ว่างไปเลยค่ะ
แล้วมันเป็นยังไงอะแบบเราต้องเล่นแบบ อย่างเงี้ย ตื่นเต้นไหมก่อนเข้าฉากอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นไหมเหรอจันจิไม่ตื่นเต้นแต่จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจริงจังกับมันนะ
หมายถึงเราจะแบบโฟกัสมันมากเวลาที่ต้องแสดงเป็น part ที่ต้องรักษา
หรือเป็นคุณหมอเราจะโฟกัสมันมาก เพราะว่ามัน มันไม่สามารถจะแสดงได้แบบ
อยากจะแสดงอะไรก็ได้ คือมันต้อง แสดงให้เห็นว่าหมอเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การอืม อืม
แบบจับท่าทางอะไรอย่างเงี้ยอืม เรื่องนี้แล้วได้
ค่ะได้ประสบการณ์อะไรบ้างคะจากการถ่ายทำเรื่องนี้สำหรับ
ประสบการณ์เหรอคะ ถ้าในเรื่องของหมออะไม่ได้แบบขนาดนั้น
แต่ได้ประสบการณ์ในเรื่องของ เอ่มการเป็นตัวละครที่เป็นหมอแล้วกันเนาะ
การเป็นตัวละครอีกแบบที่จริงๆไม่ค่อยได้เล่นค่ะ
ประสบการณ์อะจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าค่ะ
แล้วก็เค้กล่ะในเรื่องต้องเล่นคู่กันใช่ไหมเป็นยังไงบ้าง
รู้สึก สบายค่ะสบายใจค่ะ

friendly แล้วก็ไม่ยากเลยค่ะ
ก็เอ่อช่วยจันจิเยอะเหมือนกันค่ะ
น้องเขาน่าจะเล่นละครมาเยอะกว่าจริงๆเนาะ
เวลาเล่นก็จะช่วยค่ะช่วยกัน
แบบทำให้รู้สึกว่าตัวละครเนี้ยเขาสนิทสนมกันรักกันจริงๆ
ด้วยจันจิก็เป็นคนที่โอเคอยู่แล้วแบบ
ถ้าต้องเล่นเป็นแฟนกันต้องมีจับเนื้อต้องตัว
ก็อนุญาตให้น้องจากไป เพราะว่ามันจะได้ feel กับบทมาก
แสดงว่า น้องเขามี แสดงว่าน้องเขามีแอบเก่งเราเงี้ยเหรอ พี่แม็กไม่
ไม่ได้เก่งค่ะแต่จะขออนุญาตก่อน
อืม อืมเด็กก็ได้เลยเต็มที่

เออไปเป็นยังไงพอก็ จะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกันเยอะไหมในเรื่อง
โอ้เยอะ ค่ะ เยอะเลย น้องเขาแบบกล้าเล่นมากอะไรกับ อืม
กล้าอ้อนกล้านู่นกล้านี่กล้าแบบ
ถ้าน้องกล้าอ้อนเราก็กล้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบมันทำให้เราแบบเออกล้าที่จะเล่นในบทคู่รัก
ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ก็เลยรู้สึกเออดีเนอะได้เจอน้องอะไรนะคะ
ทำไมคุณต้องดูละครเรื่องนี้อะกัปตันจิ 这
จิว่ามันเป็นอะไรที่แบบมักกะลีอะ
มันเป็นเรื่องที่อยู่กับคนไทยมานาน

จินจิว่าคนน่าจะมอง มองข้ามไปค่ะ
กับเรื่องมักกะลีการเป็นแบบผลไม้ที่เป็นผู้หญิงอะ
แต่จริงๆว่าถ้าคนได้ดูเรื่องเนี้ย
คนจะได้รู้เรื่องราวกับเหมือนสัตว์วิเศษในในวรรณคดีไทย
เพิ่มมากขึ้นได้ความรู้ด้วยว่าแต่ละตัวเป็นยังไง
มักกะลี แบบลักษณะท่าทางเป็นยังไง
จิว่านอกจากจะได้ความสนุกสนานได้ครบรสแล้ว
ไม่ว่าจะเป็น comedy แอคชั่นดราม่า

ก็จะได้ความรู้ด้วยในเรื่องของเอ่อวรรณคดีเทพนิยายของไทยอะค่ะ

ผลงานของจันจิจะดูได้ยังไงคะเนี่ย ผลงานของจันจิ
เหรอคะ ดู

ดูได้ทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะหนึ่งทุ่มค่ะ

จันจิคือได้คะแนนพุ่งมากเลยค่ะ

เป็นยังไงคะ ความรู้สึก

ดีใจที่แบบพี่เขาเออ

ก็แบบเออนอกจากจะให้กุหลาบแล้วลงรูปด้วยก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันค่ะว่าจะ
เขาบอกก่อนไหมว่าเขาจะลงรูปหรือว่าเขาลงเลย
ก็มีมาถามว่ารูปนี้เป็นยังไง อ๋อให้

แต่ยังไม่ทันจะสกรีนเขาก็ลงไปก่อนแล้ว
เพราะจิตตอบช้าแต่พี่เขาลงไปก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วสวยถูกใจไหมคะรูปที่เขาลงให้
ก็ โอเคไหมหนูก็ไม่รู้อะว่า
มันแบบคนอื่นเขาดูเขาเป็นยังไง
แต่จริงๆมันก็ เออก็เท่าที่จิจะดีได้ก็ประมาณเนี้ย
หรือมีค่าต่อหัวใจ

มีความสุขหัวใจหัวใจเจ้มจน
มันใจสามเจอ โดน

เพราะว่ามันมันจริงๆว่ามันเหมือนปรากฏการณ์หนึ่ง
ที่นานๆทีจะมี จะมีสักครั้งหนึ่งบนโลกใบนี้
อะไรเงี้ย แล้วมันอาจจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็ได้อืม คือ
คือเราก็รอคอยเวลานี้มาเหมือนกันอย่างเงี้ยเหรอ

แต่ก็ไม่ได้แบบเออไม่ได้คาดว่ามันจะแบบเออจะมีโมเมนต์นี้เกิดขึ้นนะคะ อืม
ริงๆมันมันเรียกว่าปรากฏการณ์
ก็เลยดูแบบดูเป็นแบบรักรักหวาน
ไม่หรอกมันแบบแค่ลงรูปมันก็ เหมือนดูหวานนะเนอะมันก็เจ๋ว่า

มันเราไม่เคยลงรูปมันก็เลยดูแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ถาม พอมันมีรูปที่หนึ่งมันต้องมีรูปที่สองสามสี่ตามมาแล้วนะ

รูปแรกแล้วรูปเดียวแล้วรูปสุดท้ายแล้วก็ไม่มีแล้ว
และตัวเราเองล่ะมีแบบเอออยากจะลงบ้างไหมคะจิ
อยากจะลงบ้างไหมเหรอ

ก็จินจิจะลงในใน moment พิเศษอยู่แล้ว

แต่จะไม่ได้ลงเป็นรูปคู่อะไรเงี้ย อืม ใช่อืมอืม
หัวจีโตกว่าพี่เขาก็เลยไม่ค่อยกล้าลง
หัวมันใหญ่อะแล้วลงแล้วพี่เขาหัวนิดเดียว
แล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวคนเอามาเทียบแล้วก็เขินนะ
นี่ใครเป็นคนทัก

หัวใหญ่มากแล้วดูจริงๆพี่ๆนะคะ

เธอต้องเอามาลงให้ทุกคนช่วยดูก่อน

หัวจิกเด้งพี่โอแน่นอน
เพื่อให้คนอื่นเขาช่วยตัดสินไงว่าหัวเล็กหัวใหญ่จริงหรือเปล่า
เพราะงั้นเด็กเนี่ยพี่โออยู่นี่ได้ไหม
อืมกี่ปีแล้วซันจิกับความรักครั้งนี้

มาณแปดค่ะ อืม
เหมือน กันเนาะ เพราะว่าแปดปีทำไมถึงเลือกที่จะเซอร์ไพรส์
ด้วยการลงรูปคู่ในในปีนี้ล่ะคะได้ถามเขาไหมคะ
ก็แค่แบบก็แค่อยากลงมันเจ็ดครั้ง
มันก็คือเป็นแค่เออลงให้พิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบอยากทำให้เฉยๆอืม
ทำให้เนื่องในแบบว่าแปดปีด้วยอย่างนี้เหรอคะ

มันก็เหมือนเออเออให้ให้ให้ถือว่าพี่เขาให้เกียรติเราแหละค่ะ

ยๆอืม จริงๆรูปรูปคู่หวานแล้ว moment ในวันวาเลนไทน์วันนั้นนะคะ แล้วก็แบบ

ไม่ได้แบบมี moment อะไรจริงๆว่ามันโอเคแล้วค่ะ เพราะว่ามันก็ผ่านมาใช้เวลาแปดปีแล้ว มันก็ไม่ต้องมีอะไรขนาดนั้นแล้ว แค่นี้มันก็พิเศษมากแล้วค่ะ มันไม่ต้องทำอะไรมากมายแล้วอะค่ะ
แล้วหนูมีของขวัญอะไรแบบให้กลับด้วยไหมคะ
ก็ให้ดอกไม้สามดอก ให้ดอกไม้คืนไปเหมือนกันเพราะพี่สาวกำลังนั่งจัดดอกไม้เล่นจีบอกเฮ้ยขอจัดช่อเล็กๆให้หน่อยน่ารักน่ารักให้คืนไปแล้วก็มีช็อกโกแลตเป็นรูปหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาว่า ไงบ้างคะเพราะ ว่ามันก็มันก็หลายปีแล้วเราก็เลยไม่ได้คิดว่าเราเราต้องทำอะไรขนาดนั้นแล้วอะค่ะ มันไม่ได้แบบ ต้องขนาดนั้นแต่แบบการให้ดอกไม้มันก็เป็น moment ที่ดีเนอะ อืม

เขาเขาว่าไงบ้างครับเขาได้ช็อกโกแลตแล้วก็ดอกไม้
ค่ะก็แบบน่ารักเพราะว่าพี่สาวจิจัดให้
อย่างปีต่อไปมันต้องขยับ step ไหมคะซันจิ

ไม่แบบว่าเขาลงรูปคู่เราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยพ
แบบปีถัดไปมันต้องมากกว่านี้แล้ว

วันนี้ยังไม่ค่อยจะรอดเลยค่ะ
ช่วงนี้ต้องเอาตัวเองให้รอดกันก่อน

ไม่ได้คุยหรือ plan อะไรกันเลยค่ะ
คือมันมันเป็นแบบในเรื่องวันต่อวันจริงๆอะไรเงี้ยไม่ได้ plan ว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้
เพราะมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะเนาะเพราะว่าเราเราเอา ปัจจุบันเนี้ยให้มันโอเคที่สุดดีกว่าค่ะ
จริงๆว่า มันมันดีที่สุดแล้วณปัจจุบันนี้อนาคตคือไม่ได้คิดเลย อืม
ถ้าสมมุติถ้าพี่ถามนะว่าอยากแต่งงานหรือว่าคิด plan เมื่อไหร่จริงๆว่าอีกสิบปีค่อยว่ากัน

ไม่ได้คิดเลยเพราะว่ารู้สึกว่าการแต่งงานมันเรื่องเยอะเรื่องใหญ่
แล้วก็ เอ่อ จันจิรู้สึกรู้สึกว่าคนที่จะแต่งงานเนี่ยต้องต้องคิดว่าจะมีลูกหรืออะไรก็แล้วแต่เลย ลูกก็ไม่ได้อยากมีอะค่ะตอน
เนี้ยเพราะว่าด้วย สถานการณ์สังคมทำให้จิรู้สึกว่า จินจีมีสัตว์เลี้ยงเยอะมากแล้วเป็นม อืม
เป็นสัตว์เลี้ยงเยอะมากๆแล้วจีเลยไม่ได้ต้องการว่าเอออยากจะมีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จันจีบ แปด ปี เหมือนกันใช่ ไหมอะ คะ เอาก่อนเลยค่ะ อะแปดปีที่คบกันมาพี่โอเขาแบบเสมอต้นเส
อไปมากน้อยแค่ไหน อืมก็
ก็น่ารักอย่างเงี้ยแหละค่ะเป็นเป็นพี่ที่ดีแล้วก็แบบเหมือนเป็น feel เพื่อน
คุยสนุกสนานกันเงี้ยค่ะ เป็นอย่างนี้มาตลอด มันก็ดีขึ้นในเรื่องความความสนิทสนมมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพี่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูงในช่วงแรกอะไรเงี้ย
แต่ตอน นี้เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราคุยอะไรกันก็ได้พูดอะไรก็ได้สนุกสนานจะแบบซีเรียสก็คุยกันได้หมดอะไรอย่างเงี้ย เออ
คือเขาเปิด ให้เราเข้าไปอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาอย่างนี้เหรอคะ อืม
จิ๋วว่าก็ก็น่าจะอนุญาตให้เขามาค่ะหมายถึงแบบ เหมือนก็แบบมีอะไรก็คุยได้
ในเรื่องพี่เขาไม่คนไม่ค่อยพูดหรอกค่ะจริงๆแล้วถ้าสัมภาษณ์มาพี่เขาไม่ค่อยพูดอะไร

ใช่ ใช่ ถูก เวลา เวลา เวลาเขาอยู่กับจันจิเขาเป็นคนแบบไหนอะคะ
ตลกค่ะเป็นคนตลกสนุกสนาน ใช่แบบ เจนเห็นเจนจิ ตลกขนาดนี้แล้ว
อยู่ว่าพี่เขายิ่งกว่า พี่เขา energy แบบโหสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละค่ะก็จะเป็นอีกมุมนึงแบบเห็นหน้าจอก็จะแบบเขาก็สนุกแต่แบบ
พอหลังจอก็สนุกกว่าเป็นคนตลก อืม
อย่างเงี้ยค่ะ อืม อืม ก็เลย ก็เลยทำให้เราอยากจะอยู่กับเขาอย่างนี้เหรอคะ

ก็เลยทำให้เราอยากจะอยู่กับเขางี้เหรอคะ เออ

ทำให้เราอยากจะอยู่นะคะมัน
มันเป็นความสนุกสนานยังไงก็อยากอยู่ใกล้อยู่แล้วค่ะ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แบบเออถ้ามีพลังงานบวกกันมันก็ยังไงมันก็ happy ที่จะอยู่ใกล้กันอยู่แล้วอะค่ะ อืม
บกันมานานเวลาโดนถามเรื่องเรื่อง plan อนาคตมีแอบกดดันหรือว่าแบบอึดแบบไม่รู้จะตอบยังไงบ้างไหมจันจิ
ก็ไม่รู้จะตอบยังไง เพราะ เอ
มันไม่ได้คิดอะเนาะมันไม่ได้คิด อะเห็นคนอื่นแต่งแล้วอยากแต่งไม่เลย อืม
เพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนเจ้าสาวเราเห็นเพื่อนๆแต่งงานแล้วรู้สึกเฮ้ยมันเหนื่อยแล้วมัน มัน
แต่ถ้ารู้สึกว่าการแต่งงานมันต้องเหนื่อยขนาดนี้จิว่า มัน มันไม่อะตอนเด็กๆทุกคนก็ฝันใช่ไหมคะแต่พอโตแล้วพอมันมาเห็นอะไรเยอะจิรู้สึกว่าเออไม่ไม่ไม่ไม่แต่งก็ได้ ไม่ต้องแต่งก็ได้นะอะไรเงี้ยเพราะว่า เพราะว่ามันไม่ได้ตัดสินทุกอย่างเนาะเรื่องการแต่งงานมันใช้เงินเยอะมากด้วยอะค่ะอืม อืม อืม แต่ที่บ้านก็ไม่ได้ ถามไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะจิ คือ ไม่เลยที่บ้านที่
บ้านชิลมากๆแบบ คือบ้านจิเป็นผู้หญิงเยอะอะไรเงี้ยแบบก็คือแบบ มันมีเรื่องราวที่แบบเออรักรักเลิกเลิกแต่งงานแล้วก็เลิกไปมันเป็นเรื่องปกติที่บ้านจิก็เลยชิลๆเลยค่ะว่าเออแล้วแต่เลยว่าอยากจะแต่งไม่แต่งจะอยู่อย่างนี้อยากจะอยู่คนเดียวหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เลยแต่สิ่งสำคัญคือ ต้องดูแลตัวเองให้ได้ คือจริงๆ มองว่าต่อให้เออ
กิ้งเล่นสนุกสนานเต้นติ๊กต๊อกไปเริ่มอะไรอย่างนี้

เรายังแบบใช้ชีวิตกันได้อยู่อะค่ะมันไม่

ถ้าสมมติเราเราคุยกันรู้เรื่อง
มันก็ไม่จำเป็นต้องมีงานอะไรขนาดนั้นหรอก

เห็นว่าแบบไม่ค่อยโพสต์รูปหวานๆลงใน ไอ จี เนาะ

มันยังยั่งยืนแล้วก็แบบเออยังแบบ

การพูดคุยกันมากกว่าค่ะ

จิเอา วันนี้ให้มันดีที่สุดเนอะคือถ้ามีอะไรก็คุยกันดีกว่า คือหรือว่าเวลาทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเจนจิก็จะคิดว่า ทะเลาะไปทำไมมันเสียเวลาเนอะก็ อืมบางทีก็ใช้คำว่าช่างมันเถอะบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมันเหมือนเป็น feel แบบกับครอบครัวอย่าไปคิดมากอย่าไป เล็กๆน้อยๆอะไรได้ก็ปล่อยไปอย่างเงี้ย

อยากจะโม้อะไรก็ไปโม้ให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ย เออ เขา ก็แบบฟังบ้างไม่ฟัง อืม ในแง่ในแง่ความประทับใจและน้องจันจิตั้งแต่แปดปีที่ผ่านมาเนาะเราเห็นเขาทั้งมุมตลกมุมซีเรียสอะไรเงี้ยมีอะไรที่เรารู้สึกแบบเราประทับใจเขามากที่สุดหรือแบบมุมมองความคิดของเขามามาเติมเต็มเรามาทำให้เราเติบโตหรืออะไรอย่างนี้เป็นพิเศษไหมจ๊ะ โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วค่ะเรื่องการทำงานหรือการวางตัวในในการทำงานนะคะจิแบบ มองพี่เขา
เป็นเป็นแบบอย่างนี้เพราะว่าพี่เขาวางตัวดีมากแล้วก็การเข้าหาผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะคือพี่เขาแบบ เขาจะเป็นคนนอบน้อมแล้วแบบจิก็คิดว่าเออพี่เขาดังขนาดนี้แล้วเขายังแบบนอบน้อมขนาดนี้เราก็ต้องทำบ้างอะไรเงี้ยอืมพี่เขาเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆแล้วก็เป็นนักแสดงที่ เอ่อทำกันบ้านแบบเวลามีละครอะไรเขาก็มีระเบียบวินัยในการ ทำกันบ้านกับบทละครนะคะมันก็เลย
ก็เวลามีบทอะไรที่เราไม่เข้าใจเราก็ปรึกษาได้ค่ะก็ในเรื่องของการทำงานก็ช่วยได้เยอะเลย
และอย่างในแง่ของการตอบคำถามสื่อละจ๊ะเห็นพี่โอเขาจะแบบไม่ค่อยพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆก่อนมาตอบคำถามมันมีการแบบตกลงกันไหมหรือเราเรามี limit ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวของเรามากน้อยแค่ไหนจ๊ะ
ก็ไม่ได้คุยกันนะคะไม่รู้ด้วยว่าจะแบบจะต้องมาตอบหรืออะไรอะค่ะมันเป็นการตอบคำถามของพี่เขาจริงๆว่าพี่เขาไม่ได้เป็นคนที่อยากจะพูดอะไรมากมายมากกว่าค่ะเขาก็เลยก็จะประมาณนั้นนะคะ
ก็จะเป็น feel พี่เขาไม่ได้นัดแนะอะไรกันก่อน
แต่อยู่กับเราก็ชัดเจนความรักเนาะยิ่งยิ่งลงรูปยิ่งการันตีว่าแบบคนนี้แหละ เฮ้ย
มันไม่ขนาดนั้นหรอกจริงๆว่ามันโซเชียลมันก็คือโซเชียลอะเนาะแบบพอมันลงแล้วมันก็เออมันก็ว้าวอะค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายถึงว่าเรามันจะการันตีทุกอย่างได้จริงๆก็เลยแบบ เออมันก็เป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น ครั้งหนึ่ง เป็นปรากฏการณ์ นั่นแหละ
ค่ะ อาจันจิมีรูปมีรูปลงแล้วอะจะได้เห็นเราไปออกในโอหลั่นล้าของเขาบ้างไหมอะ โอ้ย
น่าจะมีนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการทำงานเราก็แยกกันทำอยู่แล้ว คือไม่ได้แบบ ไม่ได้ไม่ได้เหมือนแบบพี่เขาโอละลามันก็คืองานของเขางานหนึ่งเนาะจริงๆไม่ได้แบบเข้าไปอะไรอยู่แล้วอะค่ะ คือแต่ว่าใช้ชีวิตส่วนตัวมันก็อีกเรื่องหนึ่งงานก็คืองานไปเลยอะไรเงี้ยงานจริงก็แบบ
เป็น part พี่เขาไปเลย ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปโอละลาหรืออะไร แต่แบบถ้าถ้าถ้ามีโอกาสไม่แน่เนอะแต่แบบไม่เคยคุยเลยว่าอยากอยากไปออกช่องพี่เขาอะไรเงี้ยแบบเออถ้าไม่ได้ตังค์ก็ไม่ไปออก
ร้องไห้เปอร์เซ็นต์เนี่ย แม่ พี่กี่เปอร์เซ็นต์ดี กี่เปอร์เซ็นต์ดี
แล้วแต่สถานการณ์แล้วกันค่ะ แบบ อะให้แปดสิบถึงร้อยแล้วกัน
อวย จริงๆอาจจะแบบ ยี่สิบเนี่ยไม่ให้อภัยหรอก
ก็ให้เก้าสิบถึงร้อยไปก่อนเนาะตอนเนี้ย เอาเอา แปดสิบ แปดสิบถึง ร้อย ให้ไปก่อนให้ไปก่อน
โอเค โอเค เพิ่มลดก็แล้วแต่ ค่ะ